วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้เป็นวันที่รำลึกถึงผู้สูญเสียจากอุบัติเหตุบนท้องถนนนะคะ
นักวิชาการไทยก็เลยใช้โอกาสนี้ค่ะในการที่จะรณรงค์ให้คนไทยหยุดมองว่า
อุบัติเหตุนั้นเกิดจากเคราะห์กรรมโดยที่ละเลยสาเหตุที่แท้จริงนะคะ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานคุณธิตาภาสิริพิพัฒน์ค่ะ
แต่หลายครั้งเองเนี่ยเวลาคนที่เกิดเหตุเองเนี่ย
หรือความไม่พร้อมในการขับขี่ของตัวเอง
แต่อาจจะไปโทษในเรื่องของเคราะห์กรรมหรือว่าข่าวที่เกิด
บังเอิญเผอิญว่ายังไงซะตัวเองโชคร้าย
สุดท้ายแล้วยังไงก็ต้องต้องเจอต้องเป็นต้องเป็นเหตุอย่างนี้
ไม่ว่าเราจะระมัดระวังเพียงไหนก็ตามเนี่ย
ซึ่งจริงแล้วเป็นความเชื่อที่ที่ผิด
เพราะว่าหลายครั้งอุบัติเหตุหลายครั้งเองเนี่ยมันเกิดจากความประมาทของคนเรา
หลายๆครั้งเราอาจจะทำในสิ่งที่เหมือนเดิม
ในความเคยชินแต่ปัจจัยต่างๆเองเนี่ย
เราสามารถที่จะเรียกว่า หลีกเลี่ยง
หรือทำให้อุบัติเหตุที่ที่คาดว่าควรจะเกิดเนี่ยไม่เกิดได้
ในรอบ หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา
อุบัติเหตุบนท้องถนนฆ่าชีวิตประชากรทั่วโลก
มากถึงปีละ หนึ่งล้านห้าแสนคน
บาดเจ็บและพิการอีกประมาณปีละ ห้าสิบ ล้านคน
โดยผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นประชากรวัยหนุ่มสาว
อายุระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ปี
ที่ถูกละเลยจากสังคมและภาครัฐ
ส่งผลให้ประชาชนจากหลายพื้นที่ทั่วโลก
ออกมาเคลื่อนไหวรำลึกผู้สูญเสียจากอุบัติเหตุบนท้องถนน
ซึ่งจัดเป็นประจำในสัปดาห์ที่ สาม ของเดือนพฤศจิกายน
โดยในปีนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน
เน้นย้ำความสำคัญของงานในปีนี้

ได้แก่การรักษาการสืบสวนสอบสวนและความยุติธรรม
เพื่อป้องกันเหตุสูญเสียในอนาคต

การรักษาดูแลผู้ประสบอุบัติเหตุในประเทศไทยได้มาตรฐานแล้ว
ขาดแต่เรื่องการสอบสวนและความยุติธรรม

สามารถนำไปสู่การพัฒนามาตรฐานของตัวรถโดยสาร
ให้มีมาตรฐานที่สูงขึ้นได้นะครับ
ซึ่งตัวอย่างของประเทศไทยเองเนี่ยเรายังขาดตัวนี้อยู่ค่อนข้างมาก
ว่า เอ่อ การกระทำผิดเนี่ยเกิดจาก เอ่อ สาเหตุอะไร
นะครับหลายๆครั้งเองเนี่ย เราเราจะเราจะพบภาพเราจะพบสภาพนะครับว่าเวลาเกิดเหตุเนี่ย
เจ้าหน้าที่ตำรวจเองรวมถึงการพิสูจน์หลักฐานความถูกผิดของกรณีการเกิดเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย
มีความไม่พร้อมของข้อมูลหลักฐานเวลาเกิดเหตุค่อนข้างมาก
แล้วนำมาซึ่งบทสรุปที่ค่อนข้างที่จะทั่วๆไปว่าเป็นการประมาทร่วม
ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีอุบัติเหตุบนท้องถนนมากที่สุดเป็นอันดับสองของโลก
มีผู้เสียชีวิตมากถึง สองหมื่นสี่พัน คนต่อปี
คิดเป็นอัตราการเสียชีวิตร้อยละ สามสิบหกจุดสอง ต่อจำนวนประชากรแสนคน
มีผู้บาดเจ็บเฉลี่ยกว่า หนึ่ง ล้านคนต่อปี
นักวิชาการด้านอุบัติเหตุบนท้องถนนเสนอว่า
การเพิ่มบทลงโทษต่อผู้กระทำความผิดบนท้องถนน

อย่างเช่นความเคยชินต่ออุบัติเหตุ
หรือความเชื่อเรื่องอาถรรพ์ที่นำไปสู่อุบัติเหตุ
รวมถึงการเปลี่ยนวิธีนำเสนอข่าวของสื่อมวลชน
จะสามารถลดจำนวนของอุบัติเหตุลงได้
สำหรับประเทศไทยทุกๆ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง จะมีผู้เสียชีวิตบนท้องถนน หนึ่งถึงสอง
คน สร้างความสูญเสียทางเศรษฐกิจปีละ สองแสนสามหมื่น ล้านบาท
โดยงบประมาณดังกล่าวเทียบเท่ากับงบประมาณหลายๆก้อน
ที่สามารถนำไปพัฒนาประเทศได้
หรือแม้แต่นำไปลงทุนกับโครงสร้างพื้นฐานที่สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน